เอาล่ะมาดูเหตุการณ์หัวร้อนบนท้องถนนอ่านไม่เว้นแต่ละวันนะครับ
รถเก๋งซูซูกิสีดำเนี่ยปาดหน้าแทรกเลนไม่ได้
อาจจะโกรธด้วยเสียหน้าด้วยคราวนี้ก็เลยแซงไปปาดหน้า
แก้แค้นครับ แล้วก็แกล้งเหยียบเบรกจะให้ชนท้ายด้วย
จากนั้นก็ลงมาหาเรื่อง ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นกล้องติดหน้ารถคันหนึ่งนะครับ
แล่นอยู่บนถนนปรากฏว่ามีรถเก๋งซูซูกิสีดำนะครับ
ขับตีคู่มาด้านซ้ายแล้วต้องการจะเบียดเข้าเลนขวาแต่เนื่องจากด้านหน้าเนี่ย
มีรถเมอร์ซีเดสเห็นไหมฮะขับอยู่แล้วก็คน
รถคันที่ติดกล้องไม่ชะลอเปิดทางให้ทำให้รถซูซูกิเนี่ย
เข้ามาไม่ได้ครับนะฮะรถคันติดกล้องขับต่อมาอีกครู่นึงจู่จู่ครับ
รถเก๋งซูซูกิก็เร่งเครื่องขับปาดหน้าแล้วก็เบรกใส่นะฮะ
จงใจจะให้ชนท้ายว่างั้นเถอะ ทำให้รถคันที่ติดกล้องนะครับ
ต้องทิ้งระยะห่างห่างไม่ให้ชนเขานะครับและนึกว่ามันคงจะจบแล้วล่ะ
แต่จังหวะที่รถติดกล้องเบี่ยงไปทางซ้ายนะครับปรากฏว่ารถเก๋งซูซูกิคันเดิมที่อยู่ขวาสุดนะครับ
คุณผู้ชมดูภาพไปนะฮะ ขับปาดมาขวางทางฟึบ นี่นะ นี่แหละนะฮะ โอ้โ ห
มันพีคตรงนี้เพราะว่าเป็นลักษณะเหมือนการหาเรื่องแล้วคราวนี้จอดครับ
จอดปั๊บเปิดประตูแล้วนับได้สามคนนะ ลงมาหาเรื่องรถคันติดกล้องหนึ่ง
นั้นพุ่งมาง้างหมัดครับเนี่ยฮะง้างหมัดจะต่อยพอดีมีรอปภอยู่แถวนั้น
รีบวิ่งเข้ามาห้ามทำให้ชายกลุ่มนั้นนะครับก็กลับขึ้นรถแล้วก็หนีไป
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
เฮียขับรถนะฮะเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ระบุข้อความบอกว่า
คนเก่งมันเยอะ เรื่องรอขึ้นศาลอยู่นะครับ
พวกชอบเดือดหลังพวงมาลัยนะฮะขึ้นโรงขึ้นศาลมาเยอะแล้ว
ถือเป็นอุทาหรณ์เตือนใจก็แล้วกัน หัวร้อนบนท้องถนน
มีแต่เสียเงินเสียเวลาเสียชื่อเสียงบางครั้งก็ติดคุกครับ
หัวร้อนบนถนนฮะ เห็นพฤติกรรมทุกอย่าง
ทะเบียนรถสีรถก็น่าจะตามตัวได้ไม่ยาก นะครับไม่ยากค่ะ